หลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาพอดิบพอดีเชิญที่หน้าจอทีวี
เดี๋ยวจะพาไปดูเสาไฟฟ้ากินรีมีความตื่นเต้นตรงไหน
เสาไฟฟ้าโดยปกติก็ไม่ได้มีความตื่นเต้น
แต่ว่ารอบนี้ติดตั้งแบบทีทีทีทีทียังไม่พอ
ยังมีการใช้งบประมาณค่อนข้างสูงอีกด้วย
พยายามสอบถามอยู่นะฮะจากสำนักข่าวอิสราแล้วก็เพจ
เพจต้องแฉชื่อเพจเขาต้องแฉเป็นภาพถ่ายจากองค์การบริหารส่วนตำบล

ราชาเทวะที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการฮะ
ทำโครงการเสาไฟฟ้าปฏิมากรรมดูด้านบนกินนารี
หลายท่านบอกว่าเออมันสวยดีนะสวยดีแต่มันคุ้มค่าหรือเปล่า
เพราะอะไรเพราะนี่คืองบประมาณปี
งบประมาณเนี่ยคาบเกี่ยวกัน สองสาม ปีเลย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อย
อบตราชาเทวะมีการจัดซื้อจัดจ้างเอาไว้
งบประมาณใช้ประมาณสักหกร้อยสี่สิบสองล้านบาท
ครับ นะฮะหกร้อยสี่สิบสองล้านบาท
พองบประมาณสูงขนาดนี้
และเสาไฟฟ้าเยอะขนาดไหน หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ต้น
ราคาต้นละเกือบแสนอะ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาท
หลายท่านเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าเออมันก็สวยดีนะถ้าติดตั้งไป
แต่ทำไมต้องติดถี่ขนาดนี้
และที่สำคัญทำไมต้องมีการผูกปีงบประมาณ
ยาวนานสองปีสามปีขนาดนี้ด้วย
ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือสอบถามแล้วว่า
มีคนตั้งข้อสงสัยทางนายกอบตยังไม่สะดวกในการชี้แจง
ส่วนทีมงานของท่านเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดการชี้แจงเรื่องนี้

ในเรื่องของเสาไฟฟ้ากินนารีรอบนี้แล้วนะฮะ